ถ่ายเอาไว้ได้ผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกันค่ะ
แล้วก็ผู้ชายทำร้ายร่างกายผู้หญิงจนสลบ
ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะว่าดึกมาก

เฮ้ย

เฮ้ยมึงทำอะไรมึงยิงลาบอะ
เฮ้ย มึงทำอะไรมึงยิงลาบเลย

พี่มันซ้อมผู้หญิง
นี่แหละค่ะคือมันก็ไกลด้วย

แต่เขาก็เห็นว่ามีผู้ชายผู้หญิงทะเลาะกัน

แล้วสักพักนึงเนี่ยผู้ชายหยิบอะไรสักอย่างหนึ่ง
ลักษณะเป็นแท่งวิ่งเข้าไปฟาดผู้หญิง
ฟาดไปทีนึงผู้หญิงก็แน่นิ่งไปเลยค่ะ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็พยายามอุ้มผู้หญิง
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยหมดสติไปแล้วพับไปแล้วนะพอ
ผู้ชายขี่รถหนีไปก็เลยรีบแจ้งความ

หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ
เขาบอกเขาพยายามตะโกนให้คนข้างล่างเข้าไปดู
เพราะว่าจากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเขาอยู่ในระยะไกลใช่ไหมคะ
แต่ว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปเนื่องจากมันดึกมาก
แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้มีอาวุธอะไร
นอกเหนือจาก แท่งยาวที่ไปตีผู้หญิงคนนี้จนสลบหรือเปล่าค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นคลิปที่พลเมืองดีคนหนึ่งเขาถ่ายเอาไว้ได้ค่ะ